สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและมิตรรักแฟนพันธ์แท้ และพันทางที่ชอบกินเส้นทั่วประเทศเทศเทศเทศณ บัดนี้ได้เวลาของรายการมหาอำนาจแห่งวงการเส้น รายการที่จะพาไปกินแต่เมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทยไทยไทยไทย กินเส้นอยู่ได้ไม่เหนื่อย
บ้างเหรอ รายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง อุ๊ยตายแล้วให้เล่นใหญ่
แบบนี้ทั้งเทปฟังดูจะไม่เหมาะกับเสียงสวยๆอย่างเรา
เส้นเป็นเรื่องวันนี้ไม่ได้พามาดูแค่เม
นูก๋วยเตี๋ยวน่ากินเท่านั้นแต่ยังพกความมันและลีลาเด็ดๆของพ่อค้าแม่ค้าร้านเส้นมาด้วย
ประเดิมที่ร้านแรกยูลูกชิ้นปลาเยาวราช
ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเจ้าเก่าแก่กว่า เก้าสิบ ปีในตำนานแห่งเยาวราช
ที่นอกจากความเก่าแล้ว ความเก่าในลีลาการลวกเส้นที่เร็วกว่าฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้าฟ้าฟ้า
สปีดกว่าฟาสแปดด้วยสถิติการทำก๋วยเตี๋ยวเร็วขั้นเทพ
ตามมาด้วยลีลาการลวกก๋วยเตี๋ยวของไอ้มดแดง
และลีลากรมเจ้าท่าฮานรกแตกแห่งผัดไทยนรกแตก
เป็นไงล่ะจ๊ะนี่แค่ไฮไลท์เท่านั้น

สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ

ร้านแรกของเรานะครับอยู่ที่ถนนเยาวราชแห่งนี้นะครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเจ้าเด็ดนะครับ
ลีลาของเขาอยู่ที่การลวกเส้นได้เร็วมากมากนะครับ
เร็วเรียกได้ว่าเท่ากับฟาสแปดภาคเนี่ย

เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
วันนี้เฮียไม่รอช้าเปิดรายการปุ๊บพาเข้าร้านแรกปั๊บ

ใครก็รู้จักกันดีว่าก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาที่ร้านนี้เขาอร่อยเด็ด

สปีดการลวกก๋วยเตี๋ยวที่เร็วจนแทบจะมองไม่เห็น
เรื่องราวของลีลาเด็ดของร้านยูเยาวราช
จะมีที่มาที่ไปยังไงไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ

และนี่ก็คือหัวหน้าขบวนการลวกก๋วยเตี๋ยวเร็วขั้นเทพนะครับ

ซึ่งเป็นร้านที่มีประวัติยาวนานนะ ค่ะ

ประมาณนาทีละสี่สิบชามค่ะ

ถ้าสั่งเยอะเราก็ลวกเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห

ตอนนี้อยากจะเห็นแล้วว่าลวกก๋วยเตี๋ยวได้เร็วอย่างที่พูดหรือเปล่า ได้
เลยครับผม ไปเลยไปเลยค่ะ สถิติการทำก๋วยเตี๋ยวที่เหล่ามือลวกเคยทำไว้ก็คือ หนึ่ง นาทีทำได้ สี่สิบ ชาม
ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นาทีต่อหนึ่งชามเท่านั้น โอ้โห
เร็วขนาดนี้ลูกค้าคงยังไม่ทันได้นั่งโต๊ะดีก๋วยเตี๋ยวก็มาเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะอะ
แววว่าเฮียเขาจะท้าทายคุณยูและทีมงาน

ก่อนจะประลองไปเช็คของกันสักหน่อย
วัตถุดิบที่จะมาร่วมเป็นก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชาม

เอาล่ะพูดถึงร้านยูลูกชิ้นปลาแน่นอน
ว่าสิ่งที่เขาโด่งดังก็คือลูกชิ้นปลาเนี่ยที่ขายมายาวนานกว่าเก้าสิบปีแล้วนะ
เรามาดูลูกชิ้นของร้านดีกว่ามีลูกชิ้นอะไรบ้างครับผมเริ่มจากอันแรกเลยครับ
ลูกชิ้นอะไรครับ อันแรกก็นี่อย่างที่พี่น็อตพูดนะคะเป็นไฮไลท์นะคะ
ลูกชิ้นปลาค่ะเอาลูกชิ้นปลานี่เราทำจากปลาอะไรทำจากปลาทะเลนะคะ
ก็ทำจากปลาอินซีปลาอินซีปลาหางเหลืองปลาหางเหลืองแล้วก็ปลากระพงหินค่ะ
ต้องใช้ถึงสามชนิดด้วยกันใช่เพื่ออะไรทำไมต้องใช้ปลาถึงสามชนิดครับ
ก็ปลาอินซีอะค่ะก็ทำให้เป็นเนื้อใช่ไหมคะมีเนื้อใช่ไหมคะส่วนทางเหลืองเนี่ยจะทำให้นุ่ม
นุ่ม แล้วก็เหนียวปลากระพงหินนะคะทำให้เหนียว อ๋อเพราะฉะนั้นเนื้อปลาถึงสามชนิด
เพื่อให้ มี texture ที่แตกต่างกัน แล้วเรา ใส่ส่วนผสมอะไรเข้าไปอีกครับ ใช่ ใช่ ค่ะ
เนื้อปลาแล้วก็มีแค่เกลือนิดหน่อย มีผักนิดนึงมีต้นหอมนิดนึง มีเกลือมีผักนิดนึง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ ครับผมอ้าวมาถึงนี่บ้าง อันนี้จะเป็นหือกล้วยอะนะคะ.
กล้วย ก็ทำมาจากปลาเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เราจะแบบเหมือนผสมนมนิดนึง
เพราะอะไรต้องผสมนมอะ คนเรารู้สึกว่ากินแล้วมันนุ่มลิ้นดีอะ
นะคะก็เลยผสมนมนิดนึง นี่คือสูตรที่มันสืบทอดกันมา
ใช่ค่ะใช่ค่ะต้องเป็นนมสดแบบไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็เลยมีลูกชิ้นกุ้งเสริมเข้าไป
เพราะว่าลูกชิ้นกุ้งเนี่ยจะมีเค็มนิดแซมเค็มนิดเพื่อให้ในหนึ่งชามเนี่ยมันโอเค

จริงแล้วเราจะมีหน่อไม้ผัดใส่วางลงบนบะหมี่
ใช่ค่ะหรือว่าวางบนเส้นต่าง

มาไม่ทัน คืออยากกินน้ำมันเร็ว

ทีนี้ก็เลยพอผสมปุ๊บเนี่ยค่ะก็คือไม่ต้องปรุงรสเลย
เพราะว่าคนสมัยก่อนมันไม่มีเครื่องปรุงรสที่แปรรูปมากมายถูกไหม

ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบะหมี่อะค่ะ เป็นบะหมี่ไข่อะนะคะ
แล้ววิธีการลวกก็คืออย่างที่เราพูดนะคะว่าเราลวกเร็วทำเร็วใช่ไหมคะ
ทีนี้ค่ะเราก็จะลวกให้มันรุ่งน้ำแล้วเส้นสีเนี่ยมันจะเปลี่ยน
แล้วทีนี้ความเร็วเราไม่ต้องการที่ความเร็วหรอกค่ะ
แต่ต้องการที่ระยะที่มันพอเหมาะมันระยะพอเหมาะเส้นมันจะเหนียวแล้วนุ่ม
แล้วคือเวลาลวกอะมันยังจะมีกลิ่นไข่มันอย่างนี้อยู่ด้วยอะค่ะ
หลังจากลวกเสร็จ แล้วก็มีเส้นเล็ก แล้วก็เส้นใหญ่ แล้วก็เกี๊ยวหมี่ ชัดมากเลยอะ เส้นใหญ่
อย่างเส้นใหญ่เองเนี่ยค่ะเราเอาไปนวดกับน้ำมันงา

เวลาลวกเส้นปุ๊บอย่างนี้ค่ะเส้นมันจะใสแล้วมันก็จะไม่ติดกัน
แล้วมันก็จะสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติเวลาทานที่เวียดนามมันจะติดกันเป็นก้อน
ใช่แต่นี่มันจะแบบเป็นเส้นๆแล้วมันจะโอ้โหแบบเฮ้ยสวยจังเลย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะวิธีการลวกเส้นเล็กเหมือนกันหรือว่า
กระทั่งเกี๊ยมอีเกี๊ยมอีอย่างนี้ตัวเล็กใช่ไหมคะ
แต่เวลาที่เวลาเราไปลวกปุ๊บมันจะฟูแล้วมันจะใหญ่เลยแล้วมันจะเหนียวนุ่ม
เราจะมีวิธีการทำ มีเทคนิคพิเศษตัวนี้นะครับผม

เนื่องมาจากตอนที่เริ่มทำแรกแรกใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ย
คือลูกค้าก็อยากจะทานเย็นตะโฟอะแต่ว่าเราไม่อยากให้มันเหมือนเดิม
เราก็เลยต้องไปสืบการที่แบบปรุงรสยังไงให้มันเป็นแบบเย็นตะโฟสูตรโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็จะมีเต้าหู้ยี้มีอะไรใส่ของตัวเราเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราจะเลือกคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีนะคะ
อันนี้คือใส่ไปไม่ต้องปรุงเลย ไม่ต้องปรุงเลยทานได้เลยเหมือนกันค่ะ
แล้วก็มีต้มยำค่ะนี่จะเป็นต้มยำด้วยความที่ว่าเส้นเรามันเหนียวนุ่มใช่ไหมคะ
ถ้าเราราดน้ำต้มยำลงไปอย่างเงี้ยค่ะเราหูแบบ
มันลงตัวพอดีเลย เออมันมันซึมเข้าสู่เส้นอะมันแทรกซึมเข้าสู่เส้นแล้วมันอร่อยอะค่ะ

ความที่ว่าเราทำลูกชิ้นเป็นหลักใช่ไหมคะทีนี้วันหนึ่งเราก็ทำมากกว่า สามสี่พันโลนะ
ใช่ป่ะคะทำวันละสามถึงสี่พันกิโล
ใช่ค่ะแต่จริงเราตั้งใจทำแค่โรงงานลูกชิ้นแต่ทีนี้อย่างบางทีเนี่ยอย่างป๊าม้าเขาคิดว่าเนี่ยถ้าลูกชิ้นมันเหลือมันก็ไม่ดีสู้เราเอามาทำขายไปเลยดีกว่า
อย่างเงี้แล้วก็ตัวน้ำซุปที่เหลืออยู่มันเป็นเบสที่ดีมากอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็เลยได้มาจากน้ำที่ต้มลูกชิ้น ต้มลูกชิ้น
มันก็เลยเข้มข้น มันก็เลยมีโปรตีนด้วย ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ มันก็เลยเข้มข้น ประหยัดทุนเราด้วยเนอะ ไม่ต้องไปทำน้ำซุปเพิ่มเติม เอาน้ำซุปที่ ทำลูกชิ้นนี่แหละมาเป็นน้ำซุปที่เราทาน กัน
แล้วเราก็แค่ใส่รากผักชีลงไป แล้วก็พริกไทยหน่อยก็ทานได้ จบเลย เอาละ

ดูจากจำนวนวัตถุดิบที่ใส่ในก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามก็ไม่ใช่น้อยเลยนะคะเนี่ยแล้วยังมีหลายเมนูให้เลือกทานอีก
ถ้าลูกค้ามาร้อยคนสั่งไม่เหมือนกันแบบนี้ไม่เจ๋งจริงทำไม่ได้นะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นนักเล่าเส้นของเราก็ขอท้าให้ลองทำก๋วยเตี๋ยวในเวลาที่กำหนดกันสักหน่อย
มาดูกันว่าทีมลวกแห่งยู่เยาวราชจะทำได้กี่ชาม และจะลบสถิติเดิมได้หรือเปล่าไปลุ้นกันค่ะ
เอาละครับเรามาร่วมพิสูจน์กันว่าภายในสามนาทีนะครับทางยูลูกชิ้นปลาที่บอกว่าเป็นลีลาเทพ
ลวกก๋วยเตี๋ยวได้เร็วที่สุดเนี่ยจะสามารถทำได้หมดกี่จานนะครับผม
ลองดูเลยค่ะ พร้อมไหม ครับผมพร้อม
ดูสีหน้ามือลวกแต่ละคนมุ่งมั่นตั้งใจกันจริงๆ มารู้จักกันหน่อยว่าแต่ละคนทำหน้าที่อะไรกันบ้าง
โดยการฟอร์มทีมวันนี้มีด้วยกัน ห้า คน มารู้จักคนแรก
มือลวกตัวแม่ที่คุมบังเหียนใหญ่ เธอคนนี้ทำได้ทุกอย่างออกลีลาได้ทุกท่วงท่า
ถ้าจะพลิ้วขนาดนี้ เชื่อว่าชุนหลียังอาย ตามมาด้วยปีกขวาทอย
มือลวกตะกร้อเหล็ก แม้จะตัวเล็กแต่ยกตะกร้อลวกเส้นได้พลิ้วไหวดังไอ้หนุ่มหมัดเมา
ส่วนปีกซ้ายออร่า มือจับเส้นหัวใจเพชร เห็นหน้าละอ่อนอย่างนี้เจอเส้นก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ ฉีกไม่ยั้ง
สาวุธมือลวกลอยฟ้าและจันดีมือวางลูกชิ้นเพชรฆาต
หยิบได้เร็ววางได้เป๊ะไม่มีใครเทียม
แม้ดีกรีแต่ละคนไม่ธรรมดา
เดี๋ยวไปดูกันว่าลีลาและสปีดการทำก๋วยเตี๋ยวในวันนี้
จะสามารถทำให้พวกเขาทำลายสถิติเดิมได้หรือเปล่า

ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม

เร็วอย่างนี้แต่ละคนเนี่ยแบ่งหน้าที่กันยังไงครับผม
อันนี้ใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นคนเป็นคนใส่ใส่เส้นนะคะ
ผม อันนี้เป็นคนแยกเส้นก่อนแล้วอันนี้เป็นคนใส่เส้นแล้วอันนี้เป็นคนใส่เครื่องค่ะ จับใส่เส้น เส้น

ข้างหลังอะ ข้างหลังก็เป็นลูก

ตอนนี้นะครับผ่านไปแล้วยี่สิบห้าวินาที

อันนี้คือเราเสิร์ฟเหมือนกับเสิร์ฟลูกค้าเลยทุกอย่าง อันนี้เราจะห่อแล้วก็เสิร์ฟด้วยค่ะ
เวลาเราห่อคือเราจะห่อใส่ชามเปอย่างนี้ค่ะมันก็จะเร็ว
ไซส์ปกติที่เราทำขายเลย อ่ามาแล้วฮะใส่ผมไม่ได้หยุดเลยนะครับผม เป็นไซส์ปกติที่ทำขายเลย
ไปหนึ่งนาทีครึ่งแล้ว ผมไม่ได้หยุดเลยนะครับผมผ่านไปหนึ่งนาทีครึ่งแล้ว
มาครึ่งทางแล้วได้ถึงร้อยยังตอนนี้ เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันว่าร้านยูลูกชิ้นปลาเจ้าลีลาการทำก๋วยเตี๋ยวได้เร็ว สี่สิบ ชามในเวลา หนึ่ง นาที จะสามารถสร้างสถิติใหม่ได้หรือเปล่า รอชมช่วงหน้าค่ะ